ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณโอลี่คัมรี่

ต้องเป็นสมเด็จพระราชาคณะ

และปัญหาที่สำคัญ ก็คือปัญหาการสถาปนา สมเด็จพระสังฆราช
เมื่อปัญหาเกิดขึ้นจากกฎหมาย
ก็จำเป็นที่ต้องแก้ไขกฎหมายครับ
เพราะฉะนั้นผมเห็น ถึงสนับสนุนทุกประการครับ

เมื่อปัญหาอยู่ที่กฎหมายก็ต้องแก้ที่กฎหมายครับ
ประการที่สอง ผมมีความเห็นว่า
พระมหากษัตริย์นั้น ทรงเป็นองค์เอกอัครศาสนูปถัมภก
ทรงอุปถัมภ์และคุ้มครองพระพุทธศาสนา
จึงเป็นการสมควรอย่างยิ่งที่พระมหากษัตริย์จะทรงสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะที่พาดหัวรายการถามตรงๆบอกว่าผ่านแล้วนะ
ผ่านแล้วภายในเวลาสั้นทีเดียวนะคะ
ภายในเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ

ก่อนหน้านี้ที่เราคุยกันเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ

รู้เรื่องกฎหมายนี้ค่อนข้างกระชั้นมาก

เวลาเราโทรไปขอข้อมูลจากแขกรับเชิญ
ในส่วนต่างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เนี่ย

ก่อนที่จะเข้าสภาในวันนี้นะคะ
แล้วก็สามวาระผ่านจบหมดแล้วเรียบร้อยนะคะ

หลังจากที่กฎหมายผ่านสามวาระรวดแล้ว
จะมีผลเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง
และอาจจะย้อนกลับไปคุยกันด้วยนะคะว่า
มีอะไรหรือถึงต้องมีการเปลี่ยนแปลงมา
ด้วยเวลาค่อนข้างรวดเร็วแบบนี้
ท่านแรกในรายการนะคะไม่ได้มา
แต่ว่าจะตอบคำถามได้ตลอดทั้งรายการนะคะ

คุณสมชายแสวงการเลขานุการคณะกรรมการ
ประสานงานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ

อีกหนึ่งท่านค่ะอาจารย์อยู่ในรายการกับเรา
อาจารย์เป็นอาจารย์ประจำโครงการปริญญาโทสาขาวิชาพุทธศาสนศึกษาที่คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะรองศาสตราจารย์ดนัยปรีชาเพิ่มประสิทธิ์สวัสดีค่ะอาจารย์ เอาเบื้องต้นที่ฉันขอใช้เวลา สวัสดีครับ
กับคุณสมชายก่อนนะคะคุณสมชายคะที่ฉันถามแบบนี้ค่ะว่า มีความจำเป็นอะไรที่ทำให้ ต้องผ่านสามวาระรวดเดียวจบภายในเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงเลยคะ
เป็นไปตามรัฐธรรมนูญและข้อบังคับของสนช.
เมื่อรัฐบาลรับร่าง
ก็จะสามารถใช้เวลาสามสิบวันนะครับ
ส่งร่างมาประกบหรือไม่ก็ได้
ก็มีตัวอย่างร่างพรบที่

คือร่างพรบที่ต่อจากพรบสงฆ์

หลังจากที่คุณหญิงทรงสุดายอดมณีเสนอร่างไป

มีหลายเรื่องครับที่เสนอไปแล้วเนี่ย

พรบแก้ไขประมวลกฎหมายอาญาเรื่อง

มาอุทธรณ์ต้องมาแสดงตัวต่อศาล

แต่ส่งท่านลำตรีออมสินมาที่สภาวันนี้
หลังจากที่สนชรวบรวมรายชื่อ

ระบุว่าไม่น้อยกว่ายี่สิบห้าคน

สนชจะเสนอกฎหมายได้แบบเดียวกับครมนะครับ

ก็ต้องให้นายกรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบ
แล้วท่านก็รับฟังหลักการเหตุผล
ประธานคณะกรรมธิการการศาสนาเสนอเสร็จแล้ว
ท่านก็แถลงต่อสภาว่ารัฐบาลไม่ติดใจ
ก็เป็นหน้าที่ของสภาที่ต้องดำเนินการต่อไป
ก็หมายความ ว่ารัฐบาลไม่ได้รับร่างไป ค่ะ
แล้วก็ไม่ขัดข้องถ้าสนชจะพิจารณากฎหมายเลยนะครับ
ท่านประธานก็ให้สมาชิกอภิปรายในระเบียบวาระที่หนึ่ง
ก่อนจะลงมติซึ่งสมาชิกก็รวมทั้งผมด้วยนะครับ
ก็อภิปรายประมาณสักเจ็ดแปดท่าน
ในการลงมติวาระที่หนึ่งก็ลงมติไป
พอในถึงส่วนที่สมาชิกจะต้องเสนอว่าจะตั้งกรรมธิการ
คณะหนึ่งขึ้นมาศึกษา หรือจะเป็นคณะกรรมาธิการเต็มสภา
จากการอภิปรายของท่านสมาชิกหลายท่าน
แล้วก็จะช่วยแก้ไขปัญหาหลายเรื่องที่ติดกับดักอยู่ ติดขัด
ก็ขอให้ดำเนินการเต็มสภา
ก็พินาแล้วว่าไม่ได้มีเรื่องที่น่ากังวลใจใด
เพราะว่าเมื่อตัดวักสองวักสามที่เป็นข้อติดขัดนั้นเนี่ย
ก็กลับไปใช้กฎหมายเดิมเหมือนปีพศสองพันห้าร้อย

ซึ่งแต่เดิมนั้นก็บรรจุไว้ในมาตราเจ็ดของพรบสงฆ์
ว่าพระมหากษัตริย์ทรงสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชองค์หนึ่ง ค่ะ
ตรงกับพรบสงฆ์สองสี่แปดสี่ในมาตราห้า
ก็ระบุว่าพระมหากษัตริย์ทรงสถาปนาสมเด็จพระสังฆราช
ก็ตัดแค่นี้ก็ตัดตรงที่เป็นปัญหาออก
ปัญหาคือหนึ่งการตั้งสมเด็จพระสังฆราชในมาตรา
ซึ่งมีการแก้ไขเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ
ระบุว่าให้นายกรรมตรี
โดยความเห็นชอบของมหาเถระสมาคม
เสนอนามสมเด็จพระสังพระราชาคณะผู้มีอาวุโส โดยสมณศักดิ์ขึ้นทูลเกล้า
เพื่อทรงสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราชความตรงนี้มีปัญหาสองประการครับค่ะ
ประการแรกก็คือที่ถกเถียงกันอยู่ว่า ให้นายกรัฐมนตรีเสนอไปยังมหาเถรสมาคมก่อน
หรือให้มหาเถรสมาคมมีมติและส่งให้นายกรัฐมนตรี เรื่องนี้ก็มีปัญหาถกเถียงและเข้ากฤษฎีกา ค่ะ
อันนั้นประการหนึ่ง ประการที่สอง พระ ราชาคณะผู้มีอาวุโสสูงสุดโดยสมณศักดิ์
เมื่อพระสงฆ์ผู้มีสมณศักดิ์ซึ่งในทางธรรมนะครับ
พระวินัยเนี่ยนับถือตามพรรษาที่บวชอาวุโสโดยพรรษา
หมายความว่าสมเด็จด้วยกันนะครับก็นับสมเด็จที่มีพรรษาสูงกว่า
แต่พอกฎหมายเขียนว่าอาวุโสสูงสุดโดยสมณศักดิ์
ก็หมายความว่าต้องพินาว่าสมเด็จที่มีสมณศักดิ์ก่อน
ก็คือแต่งตั้งเป็นสมเด็จก่อน อันนี้ก็เกิดปัญหาและข้อถกเถียง
คุณสมชาย ขอขอโทษค่ะขออนุญาตแทรกแบบนี้ค่ะ ในทางโลกครับ
คือคำถามคือว่ามีความติดขัดอะไร
ทำไมสนชต้องแก้กฎหมายซึ่งโดนวิพากษ์จากคนที่ต้องใช้กฎหมายร่วมด้วยเนี่ยนะคะ
ว่ารู้เรื่องนี้ช้ารู้น้อยแล้วก็ดูเหมือนเร่งรัดให้จบ
ซึ่งก็สั้นจริงในสภาด้วยนะคะปัญหาคือตั้งสมเด็จช่วงไม่ได้ใช่หรือเปล่าคะ
เป็นปัญหาที่อะไรก็เป็นเรื่องหนึ่งมั้งครับแต่คงไม่ใช่ปัญหาหลัก
ปัญหานี้เนี่ยถูกสะท้อนเสนอมาเนี่ยยี่สิบกว่าปีแล้ว
หลังจากที่กฎหมาย สองห้าสามห้า ไปแก้ไขพรบ.
สองพันห้าร้อยห้า นั่นก็คือว่าเมื่อแก้ไปแล้วเนี่ย กฎหมายเนี่ยไม่เคยใช้เลยนะครับ ค่ะ
แต่ไม่ใช้แล้วยังเกิดปัญหาขึ้น ผมลองเปรียบเทียบอย่างนี้ครับ ค่ะ
จะเป็นผู้บัญชาการทหารบกเสมอจริงหรือเปล่าครับคุณจอมขวัญ

กฎหมายก็จะทำให้กลับไปเหมือนเดิมครับ
ก็หมายความว่า มหาเทราสมาคมก็ดี

ก็อาจจะใช้จารีดเดิมไปหารือกันว่า
มีสมเด็จพระราชาคณะองค์ใด
สามารถที่จะเป็นสมเด็จพระสังฆราชได้
ซึ่งอาจจะมีหกเจ็ดองค์นะครับ
แล้วก็ปรึกษาหารือว่าจะนำความกลับทูลอย่างไร
เพราะนายกยังคงรับสนองอยู่ครับ
เพราะฉะนั้นที่ติดขัดอยู่
คือขั้นตอนตอนนี้ไปอยู่ในมือนายกแล้ว

คำถามก็คือว่ากฎหมายฉบับนี้พอผ่านออกมาเสร็จแล้ว
เท่ากับย้อนกลับมาใหม่หมดเลย
แล้วก็ตัดทิ้งขั้นตอนที่ที่เดินจากมศคือมหาเทศสมาคมไปสู่นายก

ใครเป็นคนวินิจฉัยว่าจะใช้กฎหมายฉบับ

ไปแล้วใช่ไหมครับมันติดขัดจริงใช่ไหมครับ

ทุกข์เกิดที่ไหนก็ต้องแก้ทุกข์ครับ
ถ้าอย่างนี้ดิฉันถามสรุปถูกต้องไหมคะว่า
แก้กฎหมายเพื่อหาสมเด็จพระสังฆราช
ซึ่งหมายความว่าขั้นตอนที่น่าจะเป็นสมเด็จช่วง

ก็ถูกตัดทิ้งไปแล้วก็เริ่มต้นกันใหม่
ตามกฎหมายที่เขียนใหม่ล่าสุดนี้
ว่าข้อเสนอเดิมจะหายไปนะครับ

กับมหาเทรสมาคมอาจจะเสนอสามองค์
หรือองค์เดียว อ๋อเข้าใจค่ะอ๋อเข้าใจค่ะ
ทีนี้นิดนึงค่ะเดี๋ยวคุณสมชายยังอยู่กับเราในรายการจนจบนะคะ
งั้นขอกลับมาที่อาจารย์ดนัยค่ะจากจากขั้นตอนต่างๆที่
คุณสมชายเป็นหนึ่งในสนชอธิบายไปเนี่ยนะคะอาจารย์
คือถ้าสมมุติดิฉันอาจจะถามไม่ถูกคนนะ
เพราะอันนี้เป็นนิติศาสตร์บวกเข้าไปด้วยนะคะอาจารย์
แต่วิธีการนำมาใช้เนี่ยอันนี้เท่ากับว่า
ขั้นตอนที่เสนอสมเด็จช่วงเป็นสังฆราชเนี่ย
ให้ติดอยู่ขั้นตอนใดก็แล้วแต่เท่ากับเริ่มใหม่หมดเลย

ก็เท่าที่ฟังจากจากเนื้อหาของกฎหมายก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ค่ะ
อาจารย์ซึ่งมันจะมีข้อขัดแย้งหรือท้วงติงได้ไหม
คือดิฉันไม่เข้าใจตรงที่ว่าคืออันนี้ตราในสนชแน่นอนอยู่ในสภานะคะ
แต่ว่าการบังคับใช้เนี่ยไปอยู่เหมือนไปอยู่ในโลกของสงฆ์ไปอยู่ในคณะสงฆ์
แล้วก็มีคำวิภาควิจารณ์ออกมาจากมหาเถระสมาคมหรือแม้กระทั่งคณะสงฆ์บางส่วนนะคะ
ว่ารู้เรื่องนี้น้อยนะคะดูมีความเร่งรัด
จะเขียนกฎหมายใช้บังคับกับใครไม่เห็นถามคนที่ต้องใช้กฎหมายนั้นเลยเนี่ยนะคะคือมันมีความต่างไหมอาจารย์
การนำกฎหมายที่เขียนโดยโลกไปใช้กับธรรมนะคะ
คือจริงถ้าจะพูดตามระบบกฎหมายซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยการปกครองบ้านเรายังไม่มีระบบกฎหมายแบบนี้นะฮะ
พรบแรกที่ควบคุมคณะสงฆ์ก็คือรศหนึ่งสองหนึ่ง นะครับ ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นเป็นต้นมาไม่ว่าจะเป็นพรบสองสี่แปดสี่ก็ดีนะฮะสองห้าศูนย์ห้า

จริงแล้วพระสงฆ์ก็แทบจะไม่มีบทบาทในการที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมอยู่แล้วนะครับ
เพราะว่า ส่วนหนึ่งก็อาจจะเพราะสภาพของพระสงฆ์เนี่ยอาจจะไม่ไม่สามารถแสดงออกทางด้านการเมืองหรืออะไรก็ได้นะครับ
ค่ะ อาจารย์อย่างถ้าสมมติเอาตามที่คุณสมชายอธิบายให้ฟังเนี่ยนะคะ ปัญหาติดขัดที่เกิดขึ้นเนี่ย
ลำดับว่าตกลงนายกเลือกให้มศหรือมศเลือกแล้วส่งให้นายก
อันนี้ถือว่าเป็นความติดขัด ในการใช้กฎหมายเดิมจริงหรือเปล่าคะ
คือจริงเรื่องการตีความนี้คงต้องให้ฝ่ายกฎหมายเขาตีความนะ
แต่ผมในฐานะที่ศึกษาพรบทำวิจัยเรื่องนี้มาพอสมควรเนี่ย
ก็ตีเซนต์ของกฎหมายว่าน่าจะเป็นว่ามหาเทระชงเรื่องไปให้นายกขึ้นทุน

ซึ่งก็งงว่าในเมื่อยังไม่ใช้นี่เราก็เห็นปัญหาได้
แล้วที่ท่านสมชายพูดว่ามันมีปัญหาเรื่องพรรษาอาวุโสหรือว่า
เรื่องสมณศักดิ์อาวุโสสมณศักดิ์อาวุโสเนี่ยอยู่ในมาตราเจ็ดของพรบสามห้า
แต่ว่าจริงแล้วมาตราเจ็ดเมื่อปีศูนย์ห้าเนี่ยแม้ไม่มีเรื่อง
คำว่าสมณศักดิ์หรือว่าพรรษาสูงเนี่ยจะไปอยู่ในมาตราสิบของศูนย์

เมื่อพศศูนย์ห้าเนี่ยบอกว่าให้พระเถระที่มี อาวุโสสูงสุดตามพรรษา
ที่เป็นสมเด็จพระราชาคณะและไม่ทราบว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้น
ก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นสมณะสูงสุดสูงสุดโดยเอาพรรษา
แล้วก็โดยอาวุโสตามสมณศักดิ์ด้วยก็ก็กลายมาเป็น
ตอนนี้ก็เหมือนว่าจะกลับไปอันเดิมหรือเปล่าเลยยังไม่แน่ใจเหมือนกัน
อาจารย์ถ้าสมมุติฉันเอาสองช่วงนะคะที่มีการ ตีความและเปลี่ยนกลับไปมา
คือสถานการณ์มันทำให้กฎหมายเปลี่ยนตามปัญหาที่เกิดขึ้นเหรอคะหรือยังไง
คือเท่าที่ทำการวิจัยแล้วเก็บรวบรวมข้อมูลมา
ตอนนั้นมันก็อาจจะมีการเมืองภายในคณะสงฆ์เหมือนกัน
คล้ายๆตอนนี้ฮะโมเดลคล้ายๆกัน
คนสนใจก็ตามไปอ่านงานวิจัยมีเยอะแยะเลย
แต่ประเด็นก็คือตอนนู้นที่มีการตั้งเงื่อนไข
ว่าต้องเป็นพระเถระที่เป็นสมเด็จพระราชาคณะที่มีพรรษาสูงสุด
ก็มีคนมองว่าอันนี้เอื้อประโยชน์ให้พระเถระบางรูป
พอตอนหลังเขาก็เลยเปลี่ยนว่าการข้อคอรหาว่าเอาเป็นสมณะศักดิ์สูงสุดนะครับ
โดยพรรษาอะไรก็ว่าไปก็มีคนมองว่าเอาไปเอื้อองค์นั้นอีก
ฉะนั้นเราจะเห็นว่าจริงแล้วถ้าจะมองว่ามันมีปัญหานะฮะ
มันก็มีอยู่พอสมควรเหมือนกันเพราะว่า
อันนี้ก็มันก็เป็นเรื่องที่ต้องดูหลายมุม
คือต้องอธิบายให้ได้เพราะถ้าจะตั้งข้อสังเกตก็สามารถตั้งข้อสังเกต
ใช่ครับ เพราะฝ่ายเชียร์หรือฝ่ายไม่ชอบก็ก็จะมีความขาดใจทั้งทั้งสองฝ่าย ออกมาแบบนั้นได้ ค่ะ
คุณสมชายคะเดี๋ยวขอเบรกโฆษณาแป๊บเดียวค่ะ

เพราะว่าถ้ามีเสียงสะท้อนออกมาจากแม้แต่มหาเทรสมาคมแบบนี้
คำถามก็คือว่าตกลงเนี่ยแก้กฎหมายเพื่อแก้ปัญหา
หรือแก้กฎหมายยังคงสร้างปัญหาอีกแบบนึง

ฉันกลับมาที่คุณสมชายค่ะ
สนชคะคือถ้าเรากลับไปบอกว่ากฎหมายที่เปลี่ยนมา
ยังไม่เคยใช้คำถามคือว่าถ้าไม่เคยลองใช้แล้วมันติดปัญหาอะไรอะคะ

ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ยี่สิบสี่ ปี

สองหนึ่งเนี่ยใช้มารวมกันเจ็ดสิบกว่าปีนะครับ

เกือบร้อยกว่าปีเนี่ยไม่มีปัญหาอะไร

แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยก็สามารถสรุปลงได้
เพราะว่าพระมหากษัตริย์ทรงสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชองค์หนึ่ง

ตอนตั้งสมเด็จสังฆราชองค์ที่สิบเก้า
สมเด็จพระยานสังวรที่สิ้นไปนะครับ
ตอนนั้นมีสมเด็จ ที่ทรงอาวุโสทางพรรษาเนี่ยอีกสองรูป
สมเด็จพระพุทธาจารย์อาบ อธิบดีสงฆ์วัดมหาธาตุ
กับสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ฟื้นวัดสามพระยา
ทั้งสองท่านเนี่ยเป็นพระราชาคณะที่อาวุโสทางพรรษา
สมเด็จยานเนี่ยเป็นอาวุโสทาง ยศนะครับ
ทีนี้ปัญหาก็คือว่าจะตั้งองค์ใดก็เป็นข้อถกเถียงในสมัยนั้น
ในที่สุดนะครับด้วยความผมคิดว่าเป็นความงดงามในสมัยนั้นนะครับ
ก็คือพระสมเด็จพุทธจารย์กับสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เนี่ย
ทั้งสองท่านเนี่ยนะครับก็ได้แสดงด้วยการว่าขอสละสิทธิ์
ในการขอ ถูกเสนอชื่อเพื่อสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราช ค่ะค่ะ
ทางสมณศักดิ์นะครับ ได้เป็นสมเด็จพระสังฆราช

ผมก็เดี๋ยวต้องไปหาข้อเขียนอาจารย์อ่านเหมือนกันนะครับ
ก็ดีเหมือนกันแล้วปีสามห้าเนี่ยก็เข้าใจว่าคงมี
เบื้องหลังก็คือว่าเห็นว่าปัญหานั้นเกิดขึ้น
ก็เลยมีเจตนาที่จะแก้ไขก็เลยกำหนด

แต่ข้อเท็จจริงเนี่ยนะครับในพระวินัยทรก็ดี
ในพุทธศาสนาแต่โบราณกาลก็ดีเนี่ย

หมายความว่าถ้าสมณศักดิ์เท่ากันเนี่ย
ต้องนับตามพรรษาเป็นสมเด็จเท่ากันเนี่ย
แนวตั้งก่อนต้องนับพรรษาที่บวชครับ
อันนี้ก็เป็นความต่างที่ทำให้เกิดข้อถกเถียง

มันจะเกิดปัญหาตามมาในตอนนี้
เราไม่ได้แก้ปัญหาเพราะว่า
เรื่องของสมเด็จช่วงหรือไม่ก็ตาม

ให้เกิดในการที่จะทรงสถาปนาโดยพระมหากษัตริย์
แล้วก็นายกรัฐมนตรีก็ยังเป็นผู้รับสนอง
นั่นหมายความว่านายกรัฐมนตรีก็ต้องหารือกับมหาเถรสมาคม
ว่าต้องอาวุโสสูงสุดโดยสมณศักดิ์เท่านั้นเนี่ย
เป็นการมาพินาได้โดยรอบว่ามี สมเด็จอยู่กี่องค์ ค่ะ
ที่มีความรู้ความสามารถและคุณสมบัติที่จะเป็นสมเด็จพระสังฆราชได้
อันนี้ก็เป็นการปลดล็อกครับ
ถ้าถ้าเอาตามที่สนชสมชายอธิบายให้ฟังค่ะอาจารย์
ถ้านับตั้งแต่ที่มีการแก้กฎหมายมาแล้วก็มาแก้รอบนี้เนี่ยนะคะ
คือตั้งแต่สามห้าแล้วก็มาจนถึงตอนนี้ห้าเก้าเนี่ยคือมันทำให้เห็นแล้วหรือยังคะ
ว่าการกำหนดของสามห้าเนี่ยมีปัญหาหรือไม่โปร่งใสหรือเอื้อประโยชน์ใคร
จนต้องแก้กลับไปเหมือนเดิมณตอนนี้ค่ะ
จริงถ้ามองภาพรวมท่านเอาแง่ของมาตราเจ็ดอย่างเดียวนะครับ
ไม่ไม่รวมถึงข้ออื่นนะฮะอาจจะมีปัญหาเพราะไม่อยู่ในประเด็นที่เราคุยกัน
แต่ก็คือเราก็ยังไม่มีการตั้งสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ใหม่ถูกไหมครับ
เพราะว่าพระองค์ที่แล้วก็เพิ่งสิ้นพระชนไป
จริงตอนนี้ปัญหามันก็อาจจะมาอยู่ตรงที่ว่าตัวบุคคลก็คือสมเด็จช่วงเนี่ย
อาจจะมีเรื่องคดีเรื่องอะไรมาหลายอย่างใช่ไหมครับ
แล้วก็อาจจะทำให้อาจจะรวมโยงไปถึงกรณีที่ท่านมีความสัมพันธ์

ก็อาจจะทำให้คนรู้สึกว่าโดยเฉพาะฝ่ายพระสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย
ซึ่งอาจจะรอมาตั้งแต่สมเด็จเกี่ยวแล้วนึกออกไหมครับ
เขาก็อาจจะมองว่าการเปลี่ยนกฎหมายตอนนี้

ซึ่งคนที่เขาอยู่ในฝ่ายมหานิกายหรืออะไร
ก็อาจจะตั้งข้อสังเกตได้เหมือนกัน
อาจารย์ถ้าดูจากคำอธิบายที่สนชสมชัยอธิบายให้ฟังแล้ว
เรื่องอาวุโสพรรษากับสมณศักดิ์เนี่ยนะคะ
ตกลงยังคงเป็นข้อถกเถียงที่ยังต้องถกเถียงกันในตอนนี้ไหม
ผมคิดว่าประเด็นตรงนี้คือมันอาจจะมีความ สับสนอยู่บ้างเล็กน้อย
อย่างที่เล่าไปช่วงที่แล้วนะครับ ค่ะ

แต่ว่าผมมองว่าตอนนี้ประเด็นที่น่าจะเป็นประเด็นสำคัญกว่านั้น
อาจจะมองเป็นเรื่องของตัวบุคคลด้วยหรือเปล่านะครับ

ถ้าเราดูบริบทเรื่องอื่นไม่เกี่ยวกับตัวกฎหมายอย่างเดียว
มันก็มีกระแสความเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย

ค่ะ คุณสมชายค่ะ
เรียนถามแบบนี้นะคะว่ากฎหมายเนี่ย
มีปัญหาที่ตรงไหนคะ
ถึงต้องมีการแก้หรือก็มีปัญหาในกรณีตั้งสมเด็จช่วง
มีความสงสัยในมหาเถระสมาคม
คือที่ฉันต้องการเป้าว่าตกลงที่เขียนไว้มันมีปัญหา
โดยลายลักษณอักษรกับการบังคับใช้
หรือที่เขียนไว้ไม่พอใจการทำงานของมหาเทรสมาคม
หรือไม่พอใจถ้าเป็นสมเด็จช่วงขึ้นมา

คือตัวกฎหมายมีปัญหาหรือว่าผลของการใช้กฎหมายมีปัญหาคะ

เราไม่อาจเขียนกฎหมายหรือแก้กฎ
หมายเพราะความพอใจหรือไม่พอใจ ใดๆนะครับ
กฎหมายต้องเขียนแล้วเดินหน้าไปได้ครับ
ถ้ากฎหมายเขียนให้ประเทศไปสู่กับดักติดกับ

แล้วก็ผ่านสามวาระรวดแบบค่อนข้างกระชับรวบรัดแบบนี้จะไม่สร้างปัญหาอีกแบบอะค่ะ
คุณจอมขวัญอย่าไปคิดมากสิครับ กฎหมายเดิม สองสี่แปดสี่
สองพันห้าร้อยห้า ไม่ได้มีปัญหาจนกระทั่งสองห้าสามห้า
มาจนถึงสองห้าห้าเก้าเกิดปัญหายี่สิบกว่าปีเนี่ย
มีข้อถกเถียงมาตลอดค่ะแล้วก็ไม่สามารถดำเนินการได้
เพราะฉะนั้นเราปลดล็อกสิ่งที่เป็นปัญหาออกอะไรคือทุกข์
คุณจอมขวัญต้องแก้ตรงนั้นครับไม่เกี่ยวกับองค์ใด
วันนี้สมเด็จช่วงท่านอาจเป็นสมเด็จสังฆราชก็ได้ ถูกไหมครับ
อย่าเพิ่งไปคิดว่าใครไปตีกันค่ะตอนตอนนี้เนี่ย
จะต้องกลับไปก็คือว่าไอ้วักสองวักสามมันเป็นปัญหา
ก็กลับไปสู่เรื่องเดิมซึ่งเขียนไว้อยู่เพียงบรรทัศน์เดียวเนี่ยนะครับ
พระมหากษัตริย์ทรงสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชองค์หนึ่ง
ซึ่ง หรือคุณจอมขวัญคิดว่าพระมหากษัตริย์ ไม่สามารถทรงสถาปนาได้
แต่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เปลี่ยนกลับมาอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยก็
ก็เป็นพระราชอำนาจของพระองค์ตลอดอยู่แล้วนะคะ
ไม่ใช่ครับนี่ครับวักสองไปบอกว่าต้องมหาเถระสมาคม
โดยนายกรัฐมนตรีหรือเถียงกันกลับไปกลับมา
ไม่สามารถไปเอาองค์อื่นได้เลยใช่ไหมครับ

เรายังไม่สามารถตั้งรองคนที่หนึ่งเป็นเลย
เรายังเคยเอาผู้ช่วยพบทบมาเป็นพบทบเลย
ประหลัดกระทรวงเราไม่เอารองประหลัดคนที่หนึ่งเป็นประหลัดล่ะครับ

ถ้าทำอย่างนั้นบอกว่ากรรมการกตลสามารถตั้ง
ผบตรได้โดยรองอันดับหนึ่งเท่านั้น
และพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์อยู่ตรงไหนครับ
อย่างนี้สนช ทำงานในสภาเนี่ย

อย่างนี้เราก็ต้องกลับไปว่าตกลงประชาธิปไตยที่เรา

ก็เป็นอำนาจของพระองค์นะคะแล้วก็ใช้สามอำนาจนั้น
ผ่านลงมาในรูปแบบของสภาตุลาการ
ในกฎหมายนี้เองมาตราสิบเอ็ดเนี่ยยังระบุว่า

สี่ทรงพระกรุณาโปรดให้ออก

อำนาจในการตั้งก็ต้องมีครับ

กว้าง เข้าใจไม่ค่ะท่าน
เสร็จแล้วตั้งให้มหาเถระท่านได้คุย

เรามีสมเด็จกี่องค์ที่มีคุณสมบัติ
แล้วก็จะเสนอสมเด็จช่วง

ดิฉันกำลังจะขอความรู้จากสนช.

ว่าถ้าเราเทียบกับฉบับเดิม
ก่อนที่จะแก้สามวาระรวดของวันนี้เนี่ยนะคะ
สุดท้ายแล้วไม่ว่าขั้นตอนก่อนนั้นจะเป็นอย่างไรก็แล้ว
แต่ต้องทุนเกล้าให้พระมหากษัตริย์ทรงโปรดเกล้า

ใช่ค่ะความหมายก็คือว่า
คือขั้นตอนเนี่ยก่อนหน้านั้นอาจจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่
แต่ว่าดิฉันเข้าใจถูกต้องไหมท่านดูมากกว่าดิฉันนะคะ
ว่าอย่างไรก็เป็นพระราชอำนาจของพระองค์อยู่แล้ว

กรรมการมหาเทราสมาคมก็ไม่สามารถเลือกองค์อื่นได้
เพราะเขียนไว้ชัดว่าต้องเลือกอาวุโสสูงสุดโดยสมณศักดิ์

ค่ะ อาจจะเข้าใจการใช้กฎหมายมากกว่าดิฉันด้วยซ้ำไปเนี่ย
นะคะคือดิฉันเข้าใจถูกไหมอาจารย์ว่า
คือเอาล่ะขั้นตอนอย่างที่คุณสมชายอธิบายเรียนเข้าใจนะคะ
ว่ามีการเลือกไปก่อนแล้วก็ผ่านนายกแล้วก็ทูลเก้าให้พระองค์ทรงโปรดเกล้าลงมาเนี่ยนะคะ
แต่ว่าพระราชอำนาจเนี่ยไม่ไม่ได้หายไปไหน
ก็คงมีอยู่ไม่ว่าการแก้กฎหมายจะแก้กลับไปกลับมากี่ครั้งก็แล้วแต่
ใช่ครับ เท่าที่ผมดูตามมาตราไม่ว่าตั้งแต่รศหนึ่งสองหนึ่งก็เป็นพระราชอำนาจโดยตรงอยู่แล้วครับ
ไม่ว่าจะเป็นจะมีติ่งว่าจะเป็นพรรษามากหรือเอาสมณศักดิ์มากยังไงก็เป็นพระราชอำนาจโดยตรงอยู่แล้วอย่างที่ท่านสมชายพูดนะครับ

เราคงไม่ได้เถียงกันเรื่องประเด็นนี้นะครับ

ในมาตราสิบเนี่ยเป็นเรื่องของการ

โดยสมเด็จพระราชคณะผู้มีอาวุโสสูงสุด
โดยสมณศักดิ์เป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่

ก็ทำหน้าที่แทนอันนี้ตรงกันนะฮะ
แต่กรณีที่จะตั้งสมเด็จพระสังฆราชเนี่ย
สมเด็จที่มีอาวุโสโดยสมศักดิ์เรียงหนึ่ง
สอง สามมาเนี่ย ตามกฎหมายเดิมที่เขียนไว้

ถูกไหมคะ สูงสุดคำว่าสูงสุดนี่คือหมายถึงคนเดียว
ค่ะค่ะค่ะคุณสมชายขออภัยค่ะดิฉันหมดเวลาแล้ว
อาจารย์ดันัยขออภัยเช่นเดียวกันค่ะเวลาไม่พอแต่เดี๋ยวลองรอเสียงสะท้อนนะคะ
แต่ว่าล่าสุดนี้ในส่วนของคณะสงฆ์เองเสียงสะท้อนออกมาก็ดูเหมือนว่า
มองว่าตัวเองถูกตัดออกจากขั้นตอนในการรับฟังความเห็นออกไป
แต่เอาล่ะเดี๋ยวรอผลที่ออกมานะคะว่าจะมีการเคลื่อนไหวไหม
แสดงความคิดเห็นอย่างไรนะคะยังไงขอบคุณสนชนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณอาจารย์ดนัยค่ะขอบคุณค่ะ
กันไปเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ ยังมีรายการดีๆให้คุณผู้ชมได้
ตามอีกหลายรายการเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ไทยรัฐทีวีค่ะ
กดเอาไว้เลยนะคะ subscribe ไทยรัฐทีวีค่ะ